วันนี้ศาลชั้นต้นพิพากษายกฟ้องนายพานทองแท้ชินวัตรในคดีร่วมกันฟอกเงินกู้ธนาคารกรุงไทยนะครับ
โดยเจ้าตัวยอมรับว่าสบายใจนะครับแต่ไม่ขอให้สัมภาษณ์สื่อมวลชน
เหตุผลเพราะอะไรเจาะประเด็นจากรายงานครับ
แม้จะเป็นเพียงยกแรกแต่ก็นับว่าเป็นข่าวดี
สำหรับคุณหญิงพจมานดามาพงศ์และครอบครัวชินวัฒน์
หลังสารอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชชอบกลาง
พิพากษายกฟ้องนายผ่านทองแท้ชินวัตรบุตรชายคนโต
ฟอกเงินกู้ธนาคารกรุงไทยจำกัดจำนวนสิบล้านบาท
โดยศาลพิเคราะห์แล้วเห็นว่าโจทก์ไม่มีหลักฐานเพียงพอที่จะชี้ว่าในพานทองแท้รู้เห็นว่าเงินจำนวนดังกล่าวมาจากการฟอกเงินที่ได้มาจากการกู้สินเชื่อของธนาคารกรุงไทยมีเพียงการอ้างของโจทก์ที่ระบุว่าใน
เป็นเพื่อนสนิทของบุตรชายผู้บริหารกฤษฎามหานครเท่านั้น
การนำเช็คไปเข้าบัญชีไม่ได้มีพฤติการปกปิดแหล่งที่มาของเงิน
และเมื่อนำเช็คจำนวนสิบล้านบาทไปคิดเป็นสัดส่วนทรัพย์สินของ
นายพานทองแท้ที่มีกว่า สี่พัน ล้านบาท
พบว่ามีมูลค่าเพียงร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองห้า ของทรัพย์สินทั้งหมด
และมีสัดส่วนเพียงร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง หากนำไปคำนวณกับเงินปล่อยกู้ของธนาคารกรุงไทย
ที่มีมูลค่ากว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาท
แม้จะเป็นข่าวดีแต่ท่าทีที่มีต่อสื่อมวลชนของนายพานทองแท้
ก็ดูจะหวาดกลัวเล็กน้อยกับการตอบคำถามของสื่อมวลชน
หลังถูกถามถึงความรู้สึกที่สารยกฟ้องและแนวทางในการต่อสู้คดีนับจากนี้
เขาบอกเพียงว่าสบายใจแต่ไม่อยากให้สัมภาษณ์กับสื่อเพราะเข็ดแล้ว

วันที่สิบนี้แล้วเราจะไปทำบุญไปอะไร

แต่แต่แต่ตอนแรกที่มานี่คือกำลังใจก็
ดีแล้วก็เราก็เราก็เตรียมไว้แล้วใช่ไหมคะว่าศาลอาจจะยกฟ้อง ขโทษนะคะขอบคุณนะคะขอโทษนะคะขอบคุณมากนะคะ เรารักชินวัตรนะคะ เรารักชินวัตร
นะคะ ไม่เป็นไรไม่เห็นก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรายินดีด้วยเรารักชินวัตรนะคะ
หรือในพานทองแท้เกรงจะเกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยอีกครั้ง

เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยายนที่ผ่านมา
หลังเขาขึ้นให้การต่อสารทุจริตครั้งแรก
ในนัดไต่สวนพยานและมีอาการตื่น

และในขณะที่ให้สัมภาษณ์กับ สื่อมวลชนศาลท่าน
จากความเครียดและการพักผ่อนน้อย

จนศาลท่านก็ สังเกตเห็นว่าผมตื่นเต้นมากครับ

เพราะว่าอยู่ตามพูดตามความจริงเท่านั้นครับ

แต่ว่าไม่ทราบว่าชัดพอไหม ครับ
โดยมากจะเป็น มันจะเป็นรายละเอียดคดีแล้ว
เดี๋ยวประเด็นที่ท่านสงสัยอยู่อะไรอย่างนี้ครับ
เรื่องนั่นแหละไม่พูดมากกว่านี้ไม่ดี
เมื่อวันนี้บุตรชายคนเดียวของนายทักษิณชินวัฒน์
สามารถผ่านพ้นคำตัดสินของศาล
ไปอย่างที่เจ้าตัวและครอบครัวยอมรับว่าลุ้นระทึก
การวางตัวของคนในตระกูลชินวัฒน์กับการเมืองไทยนับจากนี้
อาจแปรเปลี่ยนและลดโทนลงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน